น้ำตาลชะลิตาแล้วก็น้องใหม่ดาวิกา

ไม่สบายใจเท่าไหร่กับเรื่องที่เกิดขึ้นนะที่มีข่าว

แต่ว่าไม่รู้เขาทักทายอะไรกันยังไงหรือเปล่า
เดี๋ยวไปฟังใหม่ดาวิกาดีกว่านะว่าตกลงได้ทักทายกันบ้างไหม

น้ำตาลใหม่ตอบแล้วน้ำตาลตอบบ้าง

เพชรก็อร่ำอรองซะละเกิน
ซึ่งเขาก็ตอบกลับมาเขาโอเครู้เรื่อง

ใหม่เขาอาจจะยังไม่ว่างได้แบบดูอะไรตรงนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้

เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็เต็มที่กับพี่ใหม่มาก
มากแล้วเราก็รู้สึกว่าเขาเป็นพี่คนนึงที่เราเคารพตั้งแต่แรกแล้วแบบ
บางทีเวลาก็ไม่ว่างเหมือนกันค่ะ
ตันก็ถ่ายละครด้วยเรียนด้วยอะไรอย่างนี้